ไปดูหน่อยใจร้ายจริงเข้าไปในตลาดแห่งนี้ไม่ได้ไปซื้อของ
ไม่ได้ไปจับจ่ายตลาดแต่อย่างใด

มาขโมยหมู

งานนี้ไม่หมูแล้วมั้ง

ที่เดินสวมใส่หมวกกันน็อกเข้ามาในแผงหมู
ด้อมมองด้อมมองเสร็จป๊าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างสบายใจเฉิบ
จับได้หมดทุกมุมมองไม่ว่าจะแยกไหนอะไรยังไง
เพราะว่าเธอคนนี้ครับมาขโมยของ
คือถามไปที่เจ้าของคลิปนะครับที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ย
ว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปก็คือเขาเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดน
อยู่ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชคือที่
ที่เจ้าของเขียงหมูภายในตลาดนำมาให้กับตำรวจที่สภ.ท่าศาลา
แล้วก็แจ้งความไปเลยว่า
โดนขโมยเนื้อหมูไปกว่าห้าสิบกิโลกรัม
ห้าสิบกิโลเลยเหรอคะ

ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ขโมยไปเนี่ยนะครับ
ก็เจอกับหญิงสาวคนนี้แหละครับมาขโมยไป
รูปร่างก็พอจะใหญ่โตอยู่นะ
เขาบอกว่าท้วมเลยแล้วอายุเนี่ยอยู่ที่สักสามสิบถึงสามสิบห้าปี
เห็นท่าทางนี่พอจะเดาอายุได้เลย

เหรอตอนนี้ตำรวจเขากำลังเร่งทำการจับตัวคนร้ายมาลงโทษนะครับ
คืออยากจะฝากเตือนนะไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
คือถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงตลาดปิดไปแล้วนะครับ
ก็ต้องเก็บให้ดีเพราะว่าขโมยขโจรพวกนี้

คือเห็นช่วงไหนที่ประจวบเหมาะสบโอกาสแล้ว
แล้วก็ก็จะเข้ามาขโมยไปแบบนี้
แล้วของทำมาหากินเขา
คือเนื้อหมูเนี่ยเขาซื้อมาเขาก็จะเอาไว้ขายเพื่อให้ได้กำไร

สุดท้ายคุณเล่นคว้าเนื้อหมู

เอาไปหมดอย่างนี้แม่ค้าเขาก็ขาดทุนสิครับ

ต้องเรียกว่า ห้าสิบอะไร โจรห้าสิบ

หมูห้าสิบกิโล แบกไปคนเดียวขึ้นมอไซค์ซ้อนท้ายไปเลย หายเกลี้ยง
ขนไปแบบขนหมูไปแบบหมูหน้าตาไปง่าย
แต่ไม่หมูแล้วล่ะคุณค่ะภาพกล้องวงจรปิดจับได้ขนาดนี้
ต้องโดนตำรวจจับได้อย่างแน่นอนหรือว่าใครมีเบาะแสเนอะ
เจ้าหน้าที่นะให้เร่งจับตัวให้ได้เพราะว่าบางทีเกิดถ้ายังจับไม่ได้
เดี๋ยวจะย่ามใจแล้วเดี๋ยวไปทำอีก
เดี๋ยวจะไปขโมยไก่อีก ลำบาก
ดีที่ขโมยไก่ไม่กินไก่นะ